คุณผู้ชมครับนอกจากในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง
อย่างจังหวัดอุบลราชธานีที่ต้องเจอน้ำท่วมแล้ว
หลังจากนี้เป็นต้นไปบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก
คงต้องเตรียมรับมือด้วยแล้วครับเพราะว่ามีปัจจัยหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ
ที่จะทำให้บริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยฝนจะเพิ่มมากขึ้น
แล้วก็ตกสะสมกันจนทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นนะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือแนวร่องฝนก่อนหน้านี้
ที่มีการเคลื่อนตัวอยู่แถวบริเวณพื้นที่ตั้งแต่ตอนกลาง
จนถึงตอนล่างนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้นบริเวณทางตอนล่าง
ส่วนใหญ่แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปครับมีปัจจัยสองปัจจัยที่น่าจับตามอง
ปัจจัยตรงนี้ก็คือการก่อตัวของพายุลมหมุนเกิดขึ้นนะครับ
แถวบริเวณทะเลจีนใต้ก็ทำให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้

ก็ทำให้บริเวณตอนกลางของเราเนี่ยนะครับต้อง
เจอกับความแปรปวนสภาพอากาศ
ทำให้เกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนตกสะสมต่อเนื่องด้วยนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของฝนจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน
คุณผู้ชม ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับจะเป็นภาพ การคำนวณการตกของฝนหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
ม่วงดูดีนะครับจะสังเกตว่าหลังจากนี้จะค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อย
นี่คือช่วงวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมาปกคลุมบริเวณตอนกลางมากยิ่งขึ้นนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวไปดูในช่วงวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยนะครับก็จะกระจายตัวบริเวณตอนกลาง
สังเกตว่าภาคกลางจะเป็นพื้นที่ที่หลังจากนี้เป็นต้นไป
คงต้องรองรับปริมาณฝนที่จะเทลงมารวมถึงน้ำเหนือนะครับที่มีการระบายมาอย่างต่อเนื่อง
ทีนี้เดี๋ยวมาดูการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมกันนะครับ
ช่วงก่อนหน้านี้จนถึงช่วงประมาณกลางสัปดาห์เนี่ยนะครับ
ปริมาณฝนสะสมคุณผู้ชมดูสีแดงนะครับก็จะพบว่าอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
แต่ถ้าหากคำนวณต่อไปอีก สองสาม วันก็จะพบว่าสีแดงเนี่ยนะครับเข้ามายึดพื้นที่ภาคกลางค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
นั่นหมายความว่าฝนที่ตกลงมานั้นอาจจะตกหนักตกนานแล้วก็ตกสะสม
จนทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอย่างรวดเร็ว
ดังนั้นติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ใครที่อยู่ในบริเวณพื้นที่สีแดงตรงนี้
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ